เรื่องนี้นะฮะโยงกับเรื่องของการเมืองนะฮะหลับให้สบาย
นะอ๋อง อุ้ย หลับสบายนะอ๋อง ผลาญเงินภาษีนอนหรูคืนละหมื่นสองคนทั่วไปเช่าบ้านได้ทั้งปี คุณผู้ชม อ๋อง อุ๊ย อืมเออโอ้อืม
เหตุการณ์ที่มีคำถามว่าหลับสบายนะอ๋องเนี่ยนะฮะ

คือรองโฆษกภักดิ์รวมไทยสร้างชาตินายพงพลยอดเมืองเจริญ
โพสต์เอาไว้แบบนี้นะครับ

จองที่พัก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อคืน

สำนักเลขาธิการสภาพผู้แทนราชดร

ระบุว่าเบิกงบทั้งสิ้นหนึ่งล้านสามแสนบาท
เพื่อให้บรองประธานสภาและสสหกคน
ไปดูงานที่สิงคโปร์นะครับ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า กันยายน
มีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของราคาที่พัก
และตัวเครื่องบินว่ามีราคาสูงเกินจริง
แล้วก็เนื้อหาอย่างที่รองโฆษกภักดิ์รวมไทยสร้างชาติ
ได้โพสต์เอาไว้บอกว่าหรูหราภาษีหลวง
ท่านรองจองที่พัก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อคืนนะครับ

ไปกันแค่หกคนสสหกคนรองประธานอีกหนึ่งคน
งบทั้งสิ้นล้านสาม
แล้วเรื่องก็ไม่ใช่เรื่องวาระเร่งด่วนแต่อย่างใดนะครับ
ดูระบบสารสนเทศส่องระบบแรงงาน
ชมสิ่งแวดล้อมสิงคโปร์
เอาง่ายก็คือไปเที่ยว
เอาล่ะไม่เป็นไรเขาอาจจะอยากพักผ่อนสันทนาการ

จุดสำคัญที่ผิดสังเกตและเพิกเฉยไม่ได้ก็คือ

เช่นที่พักหรูสี่คืนคืนละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
รวมเป็น ห้าหมื่น บาทต่อคนนะ
ทั้งที่โรงแรมคืนละพันสองพันบาท
ก็อยู่ได้สบายใจกลางเมืองสิงคโปร์แล้ว
เงินจำนวนนี้คนไทยทั่วไปไม่มีฐานะ
เขาสามารถเช่าที่ซุกหัวนอนได้ทั้งปี
ส่วนตัวเครื่องบินหรู ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อคน
ทั้งที่บินไปใกล้แต่แค่สิงคโปร์
ราคาตัวธรรมดาทั่วไปอยู่ที่ สี่พัน บาท

คนทั่วไปสามารถบินไปกลับได้เป็นสิบรอบ

ภูวิลล่าปาร์ตี้จิบวายพรีเมียมบนเครื่องบิน

บนภาระภาษีพี่น้องคนไทย
คุณผู้ชมโอ้โหเรื่องนี้มันร้อนแต่เช้าเลยนะ

หลังจากที่ทางรองโฆษกภักดิ์
รทสชรวมไทยสร้างชาติออกมาโพสต์
ล่าสุดหมออ๋องนายปฏิพัฒน์สันติพาดา

ว่าจริงแล้วเป็นการตั้งงบประมาณแบบสูงสุดไว้ก่อน
แต่การใช้จ่ายเป็นไปตามความจริง
ซึ่งถูกกว่าที่ตั้งงบประมาณไว้อยู่แล้ว
แล้วเมื่องบประมาณเหลือทำยังไงฮะ
ส่งกลับคืนคลังทั้งหมด

ให้บินสายการบินประหยัดที่พัก
ไม่จำเป็นต้องถึงหมื่นสองพันบาท
เพียง เจ็ดพันถึงแปดพัน บาทก็พอ

ก็ไม่ใช่เรื่องเหมือนกันนะครับ
ส่วนที่ที่บอกว่าไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน

ขอให้รอดูผลงานแล้วกันหลังจากกลับมาก่อนนะฮะ
ยืนยันทั้งหมดทำด้วยความโปร่งใส

ในวันพุธที่ ยี่สิบ กันยายนนี้อีกครั้งนะครับ
เพราะว่าโครงการนี้ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไป

ก็เลยอาจจะถูกตรวจสอบไว้ก่อนนะครับ
เพราะไปกัน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กันยายนนี้นะฮะ อืม